คุณผู้ชมยังจำข่าวนี้ได้ไหมคะเราเพิ่งเล่าไปเมื่อวานนี้เอง
ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีเด็กนักเรียนชั้นมสามเด็กผู้ชายอะค่ะ
น้องเครียดนะคะขึ้นไปบนสะพานลอยจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
ทั้งเพื่อนทั้งครูทั้งตำรวจไปช่วยเกลี้ยกล่อมลงมาได้
ก็วิ่งไปวิ่งไปที่กลางถนนกะจะให้รถชนตายอีก
กล้องวงจรปิดมีคนถ่ายภาพเก็บเอาไว้หมดเลยนะคะ
แต่เพื่อนแล้วก็อาจารย์ทุกคนก็วิ่งกรูกันตามไป

อุ้มขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็เอากลับมาอยู่ข้างทาง

ก็พยายามพูดคุยเขาบอกว่า
ชนวนแบบฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเขานั่งรถโดยสารมา
แล้วน้องก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยก็คิดว่าอันนี้มันอาจจะยิ่งเป็นเหมือนกับว่า
ชนวนเหตุที่ว่าโดนโกงค่าโดยสารและยิ่งทำให้เขาเครียด
แล้วก็เลยก่อเหตุแบบนี้คิดสั้นมีการเขียนจดหมายลาตายไว้หมดเลยอะค่ะ

ตำรวจสพสัตหีบเชิญตัวคนขับรถสองแถว

หมายเลขข้างรถ หนึ่งหกสามหนึ่ง จอจานขีดหนึ่ง

คนนี้แหละคือคนที่รับแบงค์ร้อยของน้องไป
ขับรถออกไปเลยที่น้องบอกว่าพี่เขาโกงเงินผมอะ
คนนี้ชื่อว่านายจตุพลชาวเชียงยืนนะคะ
เขาบอกว่าผมเป็นคนขับรถที่น้องคนนี้นั่งเอง
เขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะโกงเขา

คือตอนนั้นมีเด็กนักเรียนลงมาจ่ายเงินพร้อมกันหลายคน
ค่ารถมันยี่สิบบาทใช่ไหมล่ะจากพัทยามาสัตหีบอะ
เด็กนั่งมาหลายคนแล้วก็จ่ายเงินหลายคน
เขาก็รับรับมานึกว่าทุกคนให้แบงค์ยี่สิบเหมือนกันหมด
ไม่ทันได้ดูว่าน้องเขาให้แบงค์ร้อย

ก็รับเสร็จปุ๊บไม่ได้เช็คแล้วก็ขับรถออกไปเลย

แต่ยังไงก็ตามค่ะเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อกล่าวหาไว้นะคะ
เป็นพรบการขนส่งทางบกพศสองห้าสองสองมาตรา
ผู้ใดเรียกเก็บค่าขนส่งค่าบริการรับจัดการขนส่ง
ค่าบริการเกี่ยวกับการดำเนินการของสถานีขนส่งหรือค่าบริการอย่างอื่น
ผิดไปจากอัตราที่คณะกรรมการกำหนด
ระวังโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ